ลงใต้ไปที่จังหวัดพังงากันหน่อยเพราะเขาบอกว่าเกษตรกรช่วงนี้นะได้เฮเลย
ริเวณเนื้อที่หน้าบ้านและก็หลังบ้านสามงานทำเป็นโรงเรือนปลูกผักสลัดและผักพื้นบ้านแบบไฮโดรโปรนิกขายรับเทศกาลเจ แล้วช่วงนี้ราคาผักเนี่ยปรับสูงขึ้นด้วยจากทั้งเหตุน้ำท่วมและช่วงเทศกาลเจด้วยความต้องการเนี่ยก็สูง
มีหน่วยงานเกษตรจังหวัดพังงาเข้ามาให้คำแนะนำด้วยนะคะ
มีการแบบให้เพาะเมล็ดทานตะวันเพิ่มถั่วงอกเพิ่ม
เพื่อรับเทศกาลกินเจด้วยก็เลยทำให้คุณลำไยเนี่ยมีรายได้มากกว่าช่วงอื่นๆนั่นเองจ้า
โห ดีจังเลยอะเห็นผักอย่างนี้แล้วแหมอยากจะกัดกวบไปพร้อมกับน้ำสลัด
นะช่วงนี้เนี่ยกินผักกันเยอะ
เขาให้สะบัดแบบว่าเป็นทงเจให้มันอยู่ในเทศกาลกินเจ
คุณสะบัดเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะ